ดอมรู้ไหมว่ามีคนรอกินข้าวอยู่ที่บ้าน
มีคนรอคุณกินข้าวอยู่ที่บ้านนะ
แล้วถ้าคุณสัญญานะพูดไว้แล้วนะ
เย็นนี้จะกลับไปกินข้าวบ้านนะ
รีบไป มีคนรออยู่จริง

แม่อยู่ในกล้องนี่ได้ยินไหม แม่ได้ยินไหมเนี่ย
บ่ แน่

ฮัลโหล

แม่อยู่ในกล้องนี่ได้ยินไหม

ย

รีบกินข้าวเถอะว่าจะไปหา

แล้วเด็กน้อยมันก็จะไปด้วย
ก่อนจะเล่าเรื่องคุณยายคนนี้รอลูกกินข้าวเนี่ยบอกไว้ก่อนถ้าไปติดกล้องวงจรปิดแบบนี้ให้ญาติผู้ใหญ่อะ
บอกท่านด้วยว่าเดี๋ยวนี้มันคุยกับกล้องได้
ไม่อย่างนั้นท่านหันซ้ายหันขวาใหญ่เลย
หนึ่งหาไม่เท่าไหร่สองมันจะตกใจอะดิ
นี่คุณผู้ชมฮะ คุณยายท่านนี้รู้ว่าลูกหลานจะกลับไปกินข้าวด้วย
กินข้าวได้สองคำพอรู้ว่าลูกบอกมาจากกล้องวงจรปิดปั๊บ

เก็บเลยเก็บเก็บเก็บสำรับเลย
เดี๋ยวไว้รอลูกรอหลานกลับมากินข้าวพร้อมกันนะคุณผู้ชมฮะ
รักจังเลยอะโอ้โหเนี่ยฮะมีคนมาคอมเมนต์เพียบเลยเก็บอย่างไว
ด้วยว่าอย่าเรื่องมากสงสัยกินคนเดียวไม่อร่อย
คุณอภิญญากงเกวียนเจ้าของคลิปเล่าบอกว่าคนในคลิปคุยผ่านกล้องมา
เหลียงอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ส่วนตัวคุณอภิญญากับครอบครัวเนี่ยมา ทำงาน อยู่ที่ ตัวอำเภอหนองไผ่แม่ ได้ยินไหม

สำหรับเหตุการณ์นี้ทีแรกคุณอภิญญาจะโทรบอกคุณยายแหละนะ
บอกว่า สัก ทุ่มนึง จะกลับถึง บ้านนะ ว่าจะ ไปหาว่าจะไปนอนด้วย
เดี๋ยวจะไปกินข้าวเย็นด้วยจะไปค้างด้วยนะ

ก็เลยคุยผ่านกล้องวงจรปิดแทน
แล้วก็เห็นคุณยายนั่งกินข้าวอยู่
ข้าวเย็นแล้วนะอยู่ที่โต๊ะ

เรียกอยู่หลายครั้งกว่ายายจะได้ยินและรู้เรื่องว่าอ๋อ
หลานฉันมันทักมาผ่านกล้องวงจรปิด
ยายหยุดกินข้าวเลยครับลุกมาปิดวิทยุ

ยายรีบเดินไปเก็บสำรับเลยครับ
เพื่อจะได้รอกินพร้อมกับหลานลูก
ยายยังตะโกนบอกอย่าเรื่องมากฉันรอกินพร้อมเธอ

คุณอภิญญาบอกว่าตัวเธอกับยายสนิทกันมาก

โดยปกติแล้วเนี่ยเธอกับครอบครัวจะมาหายายมานอนด้วยสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง
แต่ความที่ยายอายุมากแล้วคงเหงาดีใจวันนี้หลานลูกหลานจะมากินข้าวด้วยนะ

เก็บไว้ดีกว่าหิวทนหิวไว้กินมันอิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจแล้วกินกับลูกกับหลาน
คุณผู้ชมครับปุ้ยดอมมีคนรอคุณกินข้าวอยู่ที่บ้าน
เนาะ เห็นแล้วก็ใจฟูเลยนะ น่าดีต่อใจ
สัญญาต้องรีบไปนะไม่ได้นะคนแก่นะ